แต่ทีนี้ไปดูเรื่องนี้ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่ค่ะ

เกิดที่บึงกาลนักเรียนคุณครูโรงเรียนแห่งหนึ่งที่บึงกาล

พอมีพฤติกรรมอะไรทำไมต้องไล่
เดี๋ยวรายละเอียดเล่าให้ฟังน่าสนใจมาก

พชนโว้ย
เขาพูดยังไงครับ

ก็มามีอะไรไหนบ้างครับ จังหวะที่เราได้เราคุยอยู่ที่อย่างเดียวครับ
เซ็นเซอร์เท่าที่อ่านออกอากาศได้ก็อย่างเช่นพอโรคจิต

สังคมช่วยเราด้วยมาตรวจสอบหน่อย

อะไรแบบนี้คือเด็กเขาลุกฮือประท้วงไม่เอาผอคนนี้

อากาศไปเนี่ยมันพอจะเดาเส้นเรื่องได้เลย ผอโรคจิต อะไรแบบเนี้ย เข้าหัวงูใช่แล้วค่ะคุณผู้ชมที่คุณผู้ชมคิดในใจอะใช่ฮะ ครับ เข้าหัวงูเนี่ย นะ
ใช่เลยยี่สิบมกราคมที่ผ่านมา
พอคนนี้ที่นักเรียนแล้วก็ครูลุกฮือมาไล่แบบนี้ไปปีน
ในห้องพักครูในบ้านพักของครูหญิง ครับ
แล้วไปแอบมองครูผู้หญิงอาบน้ำนี่พฤติกรรมจับกล้องวงจรปิดจับได้เลยนะ
นี่พอ ใส่นุ่งผ้าเช็ดตัวมาผืนเดียวนะ ค่ะ
เข้าไปทางที่เข้าไปเลี้ยวขวานั้นคือทางเข้าห้องน้ำ
ครูผู้หญิงเขาอาบน้ำอยู่ในนั้น นี่ครับ
สักพักมีครูเวรมาเดินตรวจสอบ
ปรากฏว่าก็คงจ้าเอกับพอที่กำลังไปถ้ำมองครูสาว
แล้วพอวิ่งหนีออกมาคุณ

หลุดแล้วล่อนจ้อนเลยค่ะ

เออคืออย่าหาว่าเรากล่าวหานะคะ

มีหลักฐานกล้องวงจรปิดนี่แหละค่ะที่คุณครูในโรงเรียนนั้น
เอามาให้กับผู้สื่อข่าวเอามาให้กับสำนักข่าวนะคะเอามาให้เราค่ะ
คือมันเห็นพฤติกรรมหมดเลยว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะคุณผู้ชมคงไม่ต้องอธิบายซ้ำอีกรอบหนึ่งนะคะ
ทีนี้หลังจากเกิดเรื่องแล้วยังไงต่อคุณครูผู้หญิงที่เป็นผู้เสียหายเนี่ย
คุณครูตัดสินใจเลยนะคะโทรไปแจ้งตำรวจ
แจ้งกับคณะกรรมการสถานศึกษาให้ตรวจสอบข้อเท็จจริง ครับ
แต่ทำไมไหมคะตลกร้ายอะพี่บุ๊ค

พอไปแจ้งกับตำรวจแจ้งกับคณะกรรมการสถานศึกษา
เรื่องมันเงียบแล้วผอคนนี้
ยังมาทำงานที่โรงเรียนตามปกติ
ประหนึ่งว่าไม่เคยมีอะไรเกิดขึ้นแบบนี้มาก่อนเลย
ถ้าเราโดนถ้าปุ้ยเป็นผู้หญิงเป็นครูที่อยู่ในนั้นแล้วโดน
คนที่ทำแบบนี้กับเรายังอยู่ในที่ทำงานเดียวกับเรา

ไม่กล้าทำงานด้วยนะและอีกอย่างเขาเป็นถึงพอนะ
คือครูผู้หญิงเล่าให้ฟังบอกว่าเธอกำลังพักผ่อนอยู่ในบ้านนะ
แล้วก็ได้ยินเสียงกุกกักกุกกักเหมือนอะไรอยู่ข้างหน้าต่างอยู่อะไรนะฮะ
ครูผู้หญิงก็เลยโทรเรียกเพื่อนครูเมื่อกี้ที่เป็นครูเวรนั่นแหละ ใช่ค่ะ
ให้มาช่วยหน่อยให้มาอยู่เป็นเพื่อน
พอครูเวรมาถึงนะปรากฏว่าอ้าว
เห็นผอมีท่าทีพิรุษอยู่ตรงนี้เหมือนส่องอะไรอยู่เหมือนถ้ำมองอะไรอยู่ ค่ะ
ทีนี้พอเห็นครูเวรวิ่งตะเลิศเข้าห้องเลยฮะ
ค่ะในเมื่ออะไรมันก็ไม่คืบหน้า
สิ่งที่นักเรียนทำสิ่งที่คุณครูทำ
ก็เลยต้องรวมตัวออกมาประท้วงขับไล่ผอ.

ครับ เราขอไม่มีดีกว่า ใครที่มีความเห็นเดียวกันกับพี่
ลุกขึ้นมาได้เลยเว้ย ตอนนี้หยุดพูดนะคะ จนกว่าคนที่มีอำ

เอาล่ะคุณผู้ชมเรื่องราวที่เกิดขึ้นล่าสุดค่ะ
คุณ นัทพัฒน์สิทธิจักรเป็นรองผู้อำนวยการ
สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาบึงกาฬ

เจรจากับครูแล้วก็นักเรียนที่สุดแล้ว
ได้ข้อสรุปแบบนี้ไม่รู้ว่าเขาจะพอใจหรือเปล่าครู กับนักเรียนนะคะยังไงฮะ ครับ
ข้อสรุปคือจะย้ายผอออกไปปฏิบัติหน้าที่ที่สำนักงานเขตพื้นที่การศึก
มัธยมศึกษาบึงกาฬแล้วมีการตั้งคณะกรรมการสอบข้อเท็จจริง เออ แบบนี้ เอาเบื้องต้นแบบนี้ก่อนก็คือย้ายออกมาเพื่อเปิดทางให้มีการสอบข้อเท็จจริง ยังไงฮะ

เธอบอกว่าเธออยู่ไม่ไหวเธออยู่ไม่ได้
ขอย้ายตัวเองไปสอนที่สกลนครแทน

เพราะไม่มั่นใจความปลอดภัยแล้ว
แม้จะย้ายผอออกอาจจะไปเจอกันนอกโรงเรียนก็ได้ไง

รอให้คณะกรรมการเขาสอบสวนข้อเท็จจริงก่อน
เพื่อพอจะชี้แจงออกมาว่าอย่างไรบ้าง
ว่าตัวเองเข้าไปทำอะไรข้างห้องพักของครูหญิง
ก็ให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่ายนะคะ